คุณผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าตอนนี้อาวุธที่สำคัญที่สุดก็คือวัคซีนครับ
ทุกคนอยากฉีดแล้วเราก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนฉีดวัคซีน
คุณผู้ชมไม่ว่าจะช้าหรือเร็วต้องฉีดให้เร็วที่สุดนะฮะ
เราไม่ได้ต่อต้านเรื่องของการฉีดวัคซีนแต่มันก็มีคนแพ้
ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยในเฟซบุ๊กในโซเชียลมันมีภาพภาพหนึ่งพี่เบิร์ดปุ้ย
แล้วคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บนเตียงเห็นไหมฮะ

ให้เห็นมือเห็นขามันเป็นจ้ำเป็นผื่นแดง
แล้วในโพสต์ลักษณะคือบอกว่าเกิดจากการแพ้วัคซีน
แล้วเหมือนจะบอกว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์อยู่ที่อุดรธานี
คนก็แชร์กันต่อไปแชร์กันต่อไปเนี่ย
หลังจากได้โดสที่สองแล้วอาการเป็นแบบนี้ชาทั้งตัวแบบนี้นะฮะ
แล้วผื่นขึ้นแบบนี้เราตรวจสอบไปปรากฏว่าภาพนี้ไม่ใช่ภาพจริงนะครับ

เป็นภาพของคนป่วยที่แพ้ยาอยู่ที่โรงพยาบาลหนองง่วงที่ลบบุรี

ไม่ใช่เกิดจากฉีดวัคซีนแล้วแพ้นะครับ

ใช่คุณผู้ชมต้องตรวจสอบต้องดูแล้วก็แบบว่าต้องกันกรองข้อมูลด้วย

เรื่องนี้ครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าก็สั่งการให้จับกลุ่มคนที่โพสต์ภาพนี้แล้ว
เพราะว่าก็มีความผิดเรื่องของการนำข้อมูลเท็จภาพอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ก่อให้เกิดความตื่นตนกแก่ประชาชนก็มีโทษนะฮะ
จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับทีนี้
แล้วภาพนี้เป็นภาพของใครเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ
แล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านผือที่อุดรนะฮะก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงว่า
ได้พูดคุยกับบุคลากรทางการแพทย์เจ้าของเรื่องแล้วนะฮะ
เพราะว่าข่าวที่ออกมานั้นมีความคาดเคลื่อนนะฮะ
เธอเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วก็ไปเล่าอาการหลังฉีดวัคซีนให้กับคนในกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งในเฟซบุ๊คส่วนตัวได้ฟังกัน
ไม่ได้โพสต์เป็นสาธารณะแต่อย่างใดอย่างที่หลายคนเข้าใจ
จะมีการแชร์เรื่องราวออกไป
ไม่ใช่คนที่ต่อต้านการฉีดวัคซีน

และลงชื่อสมัครใจในการฉีดวัคซีนเอง
โดสแรกผ่านไปก็ไม่มีอะไร
พอมาโดสที่สองเนี่ยก็มีอาการนะฮะ
มีผลข้างเคียงแต่ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะครับ
แล้วคุณหมอเองก็บอกว่าอยากจะให้ทุกคนฉีด
แล้วเธอเองคนที่ออกมาเล่าบอกว่า
ขอบคุณคุณหมอด้วยที่ให้คำปรึกษาในเรื่องนี้
ทีนี้เรื่องมันก็แดงไปเพราะว่ามันเกิดขึ้นที่อุดรคุณผู้ชม
ผู้ว่าอุดรธานีครับคุณสยามสริมงคล

แต่ว่าประชุมผ่านทาง video conference นะฮะ
ก็มีแพทย์หญิงพัชริดากลิ่นพยอมเป็นแพทย์
ประสานงานโรคติดต่อโควิดสิบเก้าของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

ภาพที่ลงเนี่ยไม่ใช่ภาพของบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ
ที่ไปฉีดวัคซีนแล้วก็มีการแพ้
เนื้อหาที่บอกว่าฉีดวัคซีนเข็มที่สองโดสที่
แล้วมีอาการชาตามอวัยวะต่างเนี่ยมันเป็นการชาที่ปลายประสาทนะฮะ

ซึ่งหลังจากกินยาแล้วอาการก็หายเป็นปกติ
จ้า หน้าที่ อีก สี่พัน กว่าคนก นะฮะเอาไปฟังเสียงคำชี้แจงอีกทีนะครับ
อ่านเหมือนกันที่ทุก คนไข้ รายที่ได้รายงานไปเนี่ยคือมีอาการชาจริง
นะคะ แต่ว่าคนนี้อาจจะไม่ค่อยไม่เหมือนเคสปกติที่ ชามากกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ
แต่ โดยที่ ตรวจทางระบบประสาทในสมองไม่มีอะไรผิดปกติ
ได้ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ
แล้วก็ร่วมกับตรวจร่างกายคิดว่าเป็นการชาทางปลายประสาท
จึงได้ไม่ได้มีการเอ็กซเรย์สมองซ้ำนะคะ
ในข่าวที่บอกว่ามีเลือดออกในสมองเล็กน้อยเนี่ยคือไม่เป็นความจริง
คือคนไข้รายนี้คือไม่ได้มีเลือดออกในสมองนะคะ
แล้วก็ได้มีการสอบถามไปที่ผู้ป่วยแล้ว
ตอนนี้อาการชาเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว
ค่ะไม่มีไม่มีอาการผิดปกติอะไรแล้วค่ะ

เราจะให้อยากให้คุณผู้ชมลงทะเบียนฉีดจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องการข้อมูลที่เราจะเข้าใจตรงกัน

ข้อมูลสำคัญเรื่องของการพิสูจน์ทราบเนี่ยสำคัญนะคะ ใช่ครับ
เมื่อวานนี้สถาบันประสาทวิทยาแห่งประเทศไทย
ออกประกาศเรื่องวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ใจความสำคัญที่เกี่ยวกับข่าวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
คือเขาบอกว่าสำหรับอาการชาบางส่วนของร่างกาย
หรือข้างใดข้างหนึ่งของร่างกายหรือมีอาการอ่อนแรงเล็กน้อย
ทำให้รู้สึกใช้งานไม่ได้เป็นปกติ
ที่พบกับผู้ที่ได้รับวัคซีนในขณะนี้

พบว่าไม่ได้เกิดจากโรคหลอดเลือดสมองวงเล็บโรคอมภาษณ์
และตรวจไม่พบริ่มเลือดอุดตันหรือเลือดออกในสมอง
อาการดังกล่าวหายเองได้
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เชื่อถือได้จาก
สมาคมประสาทวิทยาแห่งประเทศไทยนะครับ
เผื่อคนที่กังวลที่เห็นข่าวแบบนี้อยู่
อันนี้เป็นคำชี้แจงของทางราชการผมเอามาเคียงข่าวให้ นะฮะ ครับ